ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้คนที่เขาเห็นเขาบอกว่าโอ้โหก็ไม่ไหวเหมือนกันนะไม่รู้ว่าวัยรุ่นพวกนี้เนี่ยคิดอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะ
นี่ฮะ เสียงกรี๊ดนี่ดังลั่นเลยฮะ ค่ะ เสียงกรี๊ดไม่ได้แบบโหเท่จังดีจังเขาตกใจนะ เขา กังวลเขาเป็นห่วงคุณนะมันอันตรายค่ะ ใช่ ครับ มันตัดหน้ามาอย่างเงี้ยฮะ ถามว่าคิดอะไรอยู่เนี่ยผมว่าคงไม่ได้คิด เชื่อว่าไม่ได้คิดฮะ ค่ะถ้าคิดคงไม่ทำ

โอ้โหคือก็เอามาเตือนนะฮะคือในคลิปเนี่ยคนที่โพสต์เอาไว้ก็ไม่ได้บอกว่าที่มาที่ไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงถนนเส้นไหนยังไงนะครับ
แต่ณช่วงเวลาของคลิปนี้ที่เขาถ่ายไว้ได้บันทึกเอาไว้ได้เนี่ยมันไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น นะ ค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มันจะไปรอดตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า อืม

อย่ามาสนุกอยู่แค่สองสามคนแล้วก็เนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนไปหมด